เลขเด็ดหรือว่าเลขอะไรแผงนี้ขายดี

แต่ไม่ได้บอกให้ทุกแผงจะต้องเป็นแบบนี้นะ
เพราะว่าแผงนี้พ่อค้าเสียชีวิต

พี่เบิร์ด คือระหว่างที่เจ้าหน้าที่ยังมาไม่ถึงก็เลยไว้ตรงนี้ก่อน
ใช่แล้วเนี่ยค่ะลอตเตอรี่เนี่ย
โอ้โหกลายเป็นคนก็แห่ซื้อกันหมดเลยที่แผงของพ่อค้าคนนี้

อันนี้ที่ตลาดเช้าหน้าสารปู่ดำ
อยู่ตรงข้ามสพเมืองพิศนุโลกนะคะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือคุณลุงถนอมศรีหาลา

แล้วก็มาขายลอตเตอรี่อยู่ที่พิศนุโลก
ทีนี้ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้า
เห็นไหมเอาศพมาวางอยู่ตรงแผงข้างตลาด
แล้วดูสิคะลอตเตอรี่ทั้งหมดที่อยู่ในแผงนี้

ซื้อกันไปเลือกจากเลขอายุของพ่อค้าหกสิบเอ็ดปี
แล้วบางคนก็เลือกเลขวันที่เกิดเหตุ
บางคนเอาเงินใส่กระเป๋าของพ่อค้าเลยนะ
หรือสแกนโอนเงินเข้าบัญชีเนี่ยติดอยู่ที่แผงนี้ค่ะ
คือเขาจะช่วยงานศพพ่อค้าด้วย
แล้วนอกจากนั้นนักข่าวก็ไปเจอเพื่อนของคุณลุงถนอมเนี่ยนะ
นี่คนนี้ค่ะเพื่อนลุงถนอมมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าอ๋อถนอมอะนะก็โทรมาหาผม

ขอความช่วยเหลือเรื่องอะไร
ลองฟังเพื่อนของลุงถนอมเล่าค่ะ
แล้วตอนนั้นคือไม่มีคนขายด้วยกันเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วย

ผมเพิ่งมาเห็นแกก็นอนอยู่อย่างนี้แล้วแกนอนอยู่ตรงเนี้ย
นี่ไงจะมาพาเพื่อนไปหาหมอ
พอมาถึงเพื่อนก็ตายแล้วนอนอยู่แบบนี้แล้ว

เมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตถามไงว่าเกิดจากอะไรเป็นอะไรทำไมถึงตาย
ด้วยโรคประจำตัวคือหัวใจวายเฉียบพลันด้วยค่ะ
ญาติก็เอาศพกลับไปที่ท่าลีที่จังหวัดเลยนะคะ
ประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ